ไปต่อข่าวอื่นดีกว่ามีอะไรบ้างพี่แจ๊ค

แต่ก่อนไปเชฟปิงไปดูพี่พุทธก่อนนะคะ
ดิฉันก็อดใจ เขาทำห่อหมกมาเหรอคะ?
เมื่อวานวันพระก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากนะคะ

กีฬาไตกีฬานะคะก็ไปแข่งกีฬา
แต่คนไม่ได้โฟกัสรถจักรยานไม่โฟกัสน้ำ

โฟกัสหุ่นพี่พุทธแล้วก็โฟกัสอะไรยังไงบางอย่าง
ที่มันแทงตากันอยู่ด้วยนะคะ อธิบายสิ

ไม่รู้จุ๋ยเขาจะรองรับได้ขนาดไหนนะคะ

แต่ว่าพูดถึงผู้ชายหล่อวันก่อน
เขาก็มารายการข่าวไข่ใส่
ข่าวใส่ไข่ค่ะนะคะของพี่มดดำนะคะ

เชฟปิงสุรกิจเป็นเชฟหนุ่มหล่อหน้าตาดี

เว้นแม้แต่คุณแม่มดดำของเราก็เออห้ามใจไม่อยู่นะคะ

เป็นเชฟทำอาหารทำไมชอบถอดเสื้อ
พูดตรงขายของไหม

ได้อะไรกลับมาบ้างถามเชฟปิงหน่อยค่ะ
ยังครับช่วงนี้ก็คือผมเป็นพิธีกรรายการ
ยังไม่ได้ตกลงปงใจกับรายการไหนเพิ่มครับ
แต่มีติดต่อไหมครับ มีครับมีติดต่อมาเยอะพอสมควรเลย
วงการเชฟเมื่อก่อนเนี่ยมันจะดูแบบยังไงก็อยู่หลังครัว
แต่วันนี้เนี่ยวงการเชฟหรือคนที่เป็นเชฟเนี่ยครับ
ออกมาอยู่หน้าฉากหรือหน้าครัวเยอะมาก
แล้วก็ให้คนเห็นอีกมุมหนึ่งของอาชีพเชฟ
ถ่ายโมงถ่ายแบบก็มีติดต่อไหมคะหรือว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบถ่ายคู่กับสินค้า
อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะไปร่วมกับสินค้าแล้วก็ออกงานโชว์งานอีเวนต์ซะมากกว่าครับ
น้องไม่อยากจะโม้เลยว่าน้องเคยทำพิธีกรคู่กับเชฟปิง
เธอได้แล้วเหรอยังแล้วเชฟปิงเนี่ยเขาเคยทำกับข้าว
แล้วก็ป้อนเชอรี่มาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง งานของของททท. เชอรี่
เธอคงไม่รู้หรอกว่าเขามีแฟนแล้ว

ไม่ต้องสงสัยไม่ใช่แฟนเป็นผู้ชาย
เชื่อหรือเปล่าไปฟังเลยดีกว่าค่ะ

คนที่จะอยู่ด้วยกันคือต้องเข้าใจอะครับ

หวังว่าจะเจอกันในรายการไทยรัฐสักรายการหนึ่งนะคะ
นะคะเชฟกระทะหล่อของเรานะคะ